ทุกผู้ชมครับมาดูอุทาหรณ์ที่เกิดขึ้นกับหนูน้อยคนหนึ่งนะครับ
เพราะว่าคุณแม่เนี่ยมีลูกเล็กสองคน
คนหนึ่งสองขวบอีกคนนึงหนึ่งขวบค่ะ
แม่ก็เผลอหลับ
ลูกเล็กสองคนก็ไปเล่นกันในห้องน้ำ
ตื่นมาอีกทีปรากฏว่าลูกคนเล็กหัวทิ้มไปในถังน้ำนะฮะ
ถังน้ำที่เราใช้ใส่น้ำในห้องน้ำ

แม่เห็นแต่ขาชี้แล้วอะหัวนี่ทิ้มลงไปแล้วอะ
เอาขึ้นมาวิ่งไปหาชาวบ้านให้ช่วยกัน
เจ้าหน้าที่มาก็เนี่ยฮะช่วยปั๊มหัวใจตามภาพที่ท่านเห็น
อะ

น้องเป็นเด็กผู้หญิงอายุหนึ่งขวบหกเดือน

บ้านอยู่ที่โครงการบ้านเอื้ออาทรสะพานขาวตะบนคลองหนึ่ง

คุณแม่ของน้องนี่คือเป็นลมหมดสติไปเลยนะครับ
แล้วก็บอกว่าที่น้องเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าจมน้ำนะครับ
หลังจากเห็นลูกจมถังน้ำในห้องน้ำก็วิ่งออกมา
อุ้มลูกวิ่งมาขอความช่วยเหลือจากวินจักรยานยนต์รับจ้างหน้าหมู่บ้าน

แม่นี่แทบขาดใจนะครับ
เพื่อนบ้านบอกว่าได้ยินเสียงแม่ของเด็กร้องขอความช่วยเหลือ

ทุกคนที่อยู่ในอาคารของโครงการบ้านเอื้ออาทรสะพานขาวที่คลองหนึ่งก็มาช่วยกันนะครับ

แม่เด็กก็อุ้มลูกสาววิ่งออกไปขอความช่วยเหลือจากวินจักรยานยนต์
จนมีอาสาของร่วมกระตันยูมาเขาก็มาช่วยเหลือ

บอกว่าก่อนเกิดเหตุแม่ก็เผลอหลับไปนะครับ

ลูกคนหนึ่งก็เป็นคนโตเด็กผู้ชายอายุสองขวบแปดเดือน
คนเล็กเป็นผู้หญิงอายุหนึ่งขวบหกเดือนนะครับ
ตอนที่แม่เผลอหลับไปเนี่ยคือปกติแล้วจะมียายมาคอยช่วยเลี้ยง
แต่ช่วงนี้ยายกลับบ้านต่างจังหวัดไปสักหนึ่งสัปดาห์แล้ว
เด็กสองคนตอนที่แม่หลับก็พากันไม่รู้ยังไงแหละเดินไปคลานไป

พอแม่ตื่นขึ้นมาเห็นแต่ลูกคนโตอายุสองขวบแปดเดือน
กำลังนั่งเล่นน้ำในห้องน้ำอยู่นะพี่ก็ยังแหมสองขวบแปดเดือนอะก็ไร้เดียงสาเกินกว่าจะ
น้องคนเล็กหนึ่งขวบหกเดือน จมถังน้ำสูงหกสิบเซนติเมตร
ซึ่งมีน้ำอยู่เต็มถังจมแบบที่หัวทิ้มปักลงไปแล้วขาชี้ขึ้นมา
แม่ตื่นมาเห็นแต่ขาลูกที่ชี้อยู่ฮะ
รีบอุ้มลูกขึ้นมาครับแล้วก็อย่างที่บอกแล้วฮะ

ขึ้นไปก็ยังไม่ได้เข้าไปห้องเขาหรอก
เพราะว่าแม่เขาอุ้มลูกออกมาข้างนอกแล้ว
ค่ะทั้งอุ้มทั้งอุ้มพาดบ่าแล้วก็ร้องไห้เนอะ
ทีนี้ป้าขึ้นไปปั๊บป้าก็เลยก็เลยถามว่าเป็นอะไรถึงได้
เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเขาบอกว่า
ป้าหนูเผลอนอนหลับไปประมาณชั่วโมงนึง
แล้วลูกหนูแอบมาเล่นน้ำเขาว่าอย่างนี้
อันนี้ป้าก็เลยรับลูกจากบ่าเขาน่ะมามา
พาดบ่าตัวเองแล้วทีนี้ก็แล้วทีนี้ก็เอาหัวน่ะลงลงเพื่อที่จะช่วยให้เด็กมันว่าเผื่อน้ำมันไหลออกจากปากจากในท้องมันน่ะนะมันก็ ไม่มีผลอะไรก็เลยพักหนึ่งแม่เขาก็โทรคุยกับแฟนเขาบอกว่า ไอ้พี่ลูกเราน่ะตายแล้วลูกเราตายแล้ว พอมาถึงหน้าหมู่บ้านเหมือนแม่เขาอุ้มมาขอความช่วยเหลือวิน

แล้วผมไปถึงมีพลเมืองดีเขาช่วยปั๊มหัวใจอยู่
ผมก็เลยไปช่วยช่วยต่อ
แต่ไปถึงเด็กไม่มีชีพจรแล้วครับแล้วก็
มือมือตัวมือตัวตามมือปลายมือปลายเท้าให้เขียวแล้ว
ก็เลยช่วยกันช่วยเหลือแบบช่วยชีวิตเบื้องต้นครับ
รอรถโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ไปสนับสนุนอยู่
จนกว่ารถโรงพยาบาลจะมาก็สักประมาณสักแป๊บหนึ่งครับ ศพของน้องแม่ก็จะนำไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดของคุณแม่คุณยายนะฮะที่บุรีรัมย์นะครับ ก็เป็นอุทาหรณ์จริงๆนะฮะเรื่องนี้ ใช่ค่ะ